สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้า สวัสดีค่ะ

ใช่แล้วค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่นางแบบ
แล้วก็นักแสดงสาวลินมัชนดนะครับคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะหวานกับหนุ่มโทนี่รากแก่นสักเท่าไหร่

บันไดถึงสิบขั้นเลยนะคะคุณผู้ชม
เช็คกันหน่อยว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วค่ะ
สิบขั้นนี่ไม่ธรรมดานะโอ้โหนั่งรถเข็นเลยอะ
แล้วลินเขาเป็นนางแบบด้วยอย่างนี้โอ้โห

ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยนะคะ
สำหรับนางแบบแล้วก็นักแสดงสาวลินมัชนดนะคะ
เมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวประสบอุบัติเหตุตกบันไดถึงสิบขั้น
ทำให้กระดูกขาร้าวถึงสี่จุด
โดยตอนนี้สาวลินบอกว่ายังต้องรักษาตัวด้วยการใส่เฝือก
และดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ
คาดว่าประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ถึงจะถอดเฝือกได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะคุณนะ
ทางด้านหนุ่มคนสนิทอย่างโทนี่รากแก่นนะคะ
ก็มีถามถ่ายอาการแล้วก็เป็นห่วงเสมอ
ทั้งนี้นักแสดงสาวบอกว่าความสัมพันธ์กับฝ่ายชายเนี่ยยังคงราบรื่นดี
ส่วนที่มีคนมองว่าไม่ค่อยลงรูปคู่ในอินสตาแกรมนั้น
สาวลินเขาก็ตอบกลับว่าเป็นสไตล์ชิคชิลของเธอกับแฟนหนุ่มก็เท่านั้นเอง
เราก็ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันเท่ คนคูลเขาไม่ค่อยถ่ายรูปคู่กันก็ดีเหมือนเดิมค่ะแต่ทุกคนงานยุ่งขึ้น
พี่โทก็มีงานเราก็มีหนังอย่างนี้มันเรียกว่าทำให้เข้าใจกันมาก
อะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเห็นรูปของหลินเนี่ยเป็นรูปเดี่ยวให้คิดไว้เลยว่าโทนี่เป็นคนถ่ายให้
เขาก็หวานของเขาอยู่แต่เขาแค่รักนะแต่ไม่แสดงออก
เขาแค่เป็นคนคูลนะคะรู้ไว้ด้วย
แต่ว่างานเดินแบบในช่วงนี้คงต้องพักอย่างแน่นอนแหละ

แต่ว่าผลงานการแสดงต้องบอกว่าต้องปรบมือต้อนรับนะ
เพราะว่าตอนนี้ ถือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่เหมือนกันหนังเรื่องแรก

ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับฝีมือการแสดงในครั้งนี้